คุณผู้ชมคะคดีของน้องชมพู่ที่บ้านกกอกมุกดาหาร
เราก็ยังต้องตามความคืบหน้าให้ค่ะโดยเฉพาะความคืบหน้าทางคดี
ร้อยกว่าวันแล้วนะคะก็ต้องไปถามตำรวจว่าตกลงแล้วเรื่องนี้มีความคืบหน้ายังไง
เพราะว่าตอนนี้กระแสข่าวในโลกโซเชียลมาในลักษณะที่ว่า
ตำรวจกำลังจะปิดคดีแล้วกำลังจะจบแล้วเรื่องนี้นะคะ
แต่ว่าก็มีประเด็นเรื่องของลุงพลคือตอนนี้ลุงพลเขาก็มีกิจกรรมค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ล่าสุดที่บอกว่าลุงพลจะไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตร้องเพลงกับคุณจินตราภูลาภ
เต่างอยก่อนหน้านี้ก็มีไปซ้อมมีไปอะไรอะนะคะ
ล่าสุดเนี่ยมีการโพสต์คลิป ยูทูบ เอาไว้คือเป็นเพลงเต่างอยเวอร์ชั่นคุณจินตราภูลาภ
กับลุงพลหน้าบ้านกกอก ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ แปดแสนกว่าวิว ครับ อ่า
เกือบล้านวิวแล้วนะคะ ไปดูหน่อยดีไหมคะ โอ้โห
เราขออนุญาตคุณจิราอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ลมลอย แม้ความหวัง

เอาไว้กันเลยค่ะเอาไว้กันเลยค่ะ

งอย เต่างอย
เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยไม่มีเสื่อม

ครับ

เราก็เลยนำบทเพลง

คือเหมือนกับว่าไปฟิเจอร์ริ่งกันอย่างนี้ค่ะ
คือลุงพลเนี่ยเขาไปซ้อมเพลงนี้อยู่หลายวัน

ต้องขึ้นคอนเสิร์ตกับคุณจินตราที่เตางอย

เป็น Official ของคุณจินตลาภูลลาภนะครับ

กับเสียงของคุณจินตราเนี่ยมามิกซ์ด้วยกัน

ที่เปิดเข้าไปก็จะเจอรูปโป๊

นะฮะ อืม

คือเป็นประเด็นที่คนพูดถึงเยอะเรื่องของลุงพลในโลกโซเชียลนะคะ

ถ้าใครอยากรู้ว่าลุงพลมีโปรแกรมทำอะไรที่ไหนยังไง
เดี๋ยวรอดูนะเพราะว่าคุณอุ๊บวิริยะออกมาบอก
นะคะว่าเดี๋ยวลุงพลจะต้องไปทำอะไรที่ไหนยังไง
บ้างแต่ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องทาง

ตามความคืบหน้าให้นะคะว่าตกลงแล้ว
ความคืบหน้าทางคดีมันไปถึงไหนยังไง
แล้วถ้านับวันจริงก็หนึ่งร้อยหกวันแล้ว

การข่าวบันเทิงของเราไปคุยกับคุณอุ๊บวิริ
ยะมาด้วยนักปั้นมือทองก็มาอัปเดตเกี่ยว
กับคิวงานของลุงพลชัยพลวิพา นี่นะคะลุง
ของน้องชมพู่คือทีมข่าวของ
เราลงพื้นที่ไปบ้านกกอกอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ไปคุยกับคนในพื้นที่

ร้อยกว่าวันแล้วคดียังไม่จบยังไม่
สามารถปิดคดีได้คนในพื้นที่เขารู้สึกอะไรยังไง
กันบ้างคือในส่วนของลุงพลเองลุงพล
เขาก็ยังกังวลใจครับเพราะเขาก็ยัง
ถูกมองว่าน่าสงสัยวันที่น้อง
ผู้หายตัวไปลุงพลทำอะไรที่ไหนยังไง
กี่โมงกันแน่ลักษณะแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปก็ไปบ้านลุงพลก่อนเลย
นะคะ มีคนไปหาลุงพลต่อเนื่องค่ะ หน้าบ้านมี
ป้ายต้อนรับเอาไว้เลยนะคะตรงซุ้มหน้า
บ้านเขียนว่าบ้านลุงพลป้าแตนแบบนี้
ค่ะบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวง
จังหวัดมุกดาหาร ลุงพลป้าแตนนี่นะคะ
หน้าถนนพ่อค้าแม่ค้ามาตั้ง
ร้านขายของขายเสื้อขายลูกชิ้น
ขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่
ข่าวไปคุยกับลุงพลนะคะ ลุงพลบอก
ว่า กังวลใจ เพราะไม่แน่ใจว่า
ตำรวจจะแถลงปิดคดี ยัง
เมื่อไหร่เพราะตอนนี้ลุงพลยังรู้
สึกว่าคนยังมองในแง่มุมที่ว่ายังมี
ความสงสัยในตัวลุงพลอยู่ครอบครัวของน้อง
ชมพู่ก็ยังไม่ได้บอกว่าไม่สงสัยลุงพลแล้ว
ไม่มาอะไรกับลุงพลแล้วมันก็ยังเป็นประเด็น
คาใจกันอยู่ในเรื่องตรงนี้ลุงพล
บอกว่าถ้าไปไปมามาเนี่ยนะยังไม่
มีคำตอบว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับน้อง
ชมพู่ลุงพลเองคนในพื้นที่เองก็ใช้ชีวิตอย่าง
ยากลำบากนะ ลุงพลตอนนี้ก็ไม่ได้ทำการ
งานอะไรในพื้นที่ด้วยซ้ำลุงพ
บอกว่าควรจะให้ความเป็น
ธรรมกับลุงพลด้วยตำรวจน่ะมาชี้แจงกับ
สังคมหน่อยว่าณตอนนี้ คดีถึงไหนยังไง
แล้ว ตกลงสงสัยใครบ้าง ยังสง ครับอืม
ลุงพลอยู่ไหมลุงพลบอกอยากให้
ลุงพลยืนยันว่ายัง
เคียงข้างพ่อแม่น้องชมพู่นะคะถึงแม้ว่าเขา
สงสัยในตัวลุงพลก็ตาม ไม่โกรธแค่น้อย ครับ
ใจเฉยค่ะ มีความหวังไหมว่าตำรวจจะจับคดีจะจับคนร้าย
ก็ถ้าตำรวจเขายัง
ทำงานแล้วก็มีหลักฐานเชื่อมโยงคน
ร้ายก็ต้องก็ต้องจับได้ครับ

ตำรวจเขาทำงานเงียบนะ

ส่วนตัวลุงอยากทราบเรื่องความคืบหน้า ก็ต้องมีบ้าง
ก็พร้อมยินดีที่จะช่วยเหลือ

แต่ว่าไปมาโดนโดน
ขนรถขนบ้านอะไรผมก็เลย

ไปให้ข้อมูลให้ปากคำอะไร ก็ข้อมูล
ต่างมันมันจริงมันก็ต้องเชื่อม
โยงจากทางพ่อแม่เขานะทุกอย่าง

หลักฐานแล้วก็ การให้

ก็เพราะว่าทางพ่อแม่เขา
จะรู้ดีที่สุด ส่วนป้า

นะคะแต่ด้วยความที่เหมือนกับตำรวจก็เงียบ
ไปไม่ได้แจ้งความคืบหน้าอะไรในแง่มุม
ทางคดีก็กังวลเหมือนกันว่าไปไปมามาเอ๊ะ
หวยจะมาตกที่ลุงพลหรือเปล่าถ้าตำรวจ
สรุปคดีว่าน้องชมพู่ขึ้นไปเสียชีวิตบนภู

แจงก็ต้องบอกทุกคนให้รับรู้ก็ต้อง
บอกให้รับรู้ว่าเออลุงพลอะไรไม่มีส่วนเกี่ยว
ข้องแล้วนะลักษณะเป็นว่าน้อง
ชมพู่ขึ้นไปเองคือไม่ว่าตำรวจจะสรุปยังไง

ชัด แต่ส่วนที่เราไม่สบายใจก็คือเพื่อนเงียบ

จากผู้ต้องสงสัยที่ที่เขาเจาะจง

ไปจากตรงนั้นเราก็ยังมีเหมือนเดิม
จนกว่าเพื่อนจะบอกว่าเราไม่ใช่ผู้ต้องสง

หรืออะไรพวกเนี้ยถึง
จะรู้สึกดีความเงียบบางที
มันก็น่ากลัวอยู่ไม่รู้ว่าเพื่อนคิด
อะไรหรือเพื่อนได้อะไรเพิ่มเติมไหมหรืออะไรอย่างนี้

ทำไง ส่วนเรื่องที่ว่ามีงานใน

ลุงพลเองก็ยังไม่ได้ตอบรับงานไป
หมดทุกงานนะคะต้องดูความเหมาะสมของเนื้องาน
ด้วยแล้วก็ต้องปรึกษากับครอบ
ครัวด้วยว่าจะรับงานไหนอะไรยังไง
บ้างค่ะ
ดูอีกครับดูความเหมาะสมเพราะว่าผมก็
ต้องใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับ

เราก็ต้องดูว่าทางป้าแตนเขาอนุญาตไหม
ต้องคุยและปรึกษากันถ้าเกิดมันไม่
ไม่ไปกระทบ
กับรูปคดีแล้วก็ทำ
แล้วก็จะ ตัดสินใจทำ
ทีนี้ค่ะ
ก็ลุงพลเองก็มีงาน
มีกิจกรรมทางด้านวงการบันเทิงอยู่บ้างนะคะ
ถึงแม้ว่าลุงพลบอกว่าจะไม่ได้รับทุกงานก็ต้องพิ
จารณาความเหมาะสมแต่ว่าที่มีแน่
เลยก็คือจะไปขึ้นเวทีร้องเพลง

ยายนนะคะอินสตาแกรมของคุณ
นตราภูลาภก็ได้มีการโพสต์คลิป
วิดีโอลุงพลอยู่ในห้องอัดเสียง
แล้วก็มีข้อความว่ามาแล้วทางยูทูปเต่างอยจิ
ตราปะทะลุงพล แล้วก็แนบลิงก์ให้แฟนๆไปติด อืม
ตามกันทาง ยูทูบ อะค่ะตามลิงก์นี้นะคะหนึ่ง

พลจะร้องเพลงด้วยกันนะคะในงาน

สกลนครค่ะ

พังลงลมลอย

อ่านี่ฮะ
ค่ะคือถ้าคลิกลิงก์เข้าไป
ที่ยูทูปของแชนัลของ

ใช่อ่าก็จะขึ้นเวทีหนึ่งกันยา
ยนใช่ค่ะนะคะทีมข่าวก็

ไม่ได้ตั้งใจจะเอาเพลงเต่างอยที่
เจอร์ริ่งกับลุงพลไปโพสต์ลงใน
ยูทูปเร็วขนาดนี้คือตั้งใจว่าจะปล่อยวันที่หนึ่งกันยายนตอนที่ขึ้นไปร้องเพลงด้วยกันบนเวทีคอนเสิร์ตเลยทีเดียว
แต่คุณจินตราบอกว่ายังไงรู้ไหมคะคุณผู้ชม ฟังเสียงลุงพลแล้วโอ้โหเสียงเพราะมาก
เสียงเพราะจนอดใจไม่ไหวต้องโพสต์เลย เลยโพสต์ทันทีเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็คนไปดูเยอะ ครับ
ใครอยากฟังเพิ่มเติมก็ไปคลิกฟังดูนะ วันนี้เรามี บรรยากาศที่ บ้านใหม่ของลุงพลด้วยใช่ไหม
ค่ะ อะนี่ค่ะ ครับ ห้องน้ำค่ะ มันแตกต่างกันมากเลยนะคุณภาคภูมิคุณผู้ชม โอ้เสร็จแล้วเหรอฮะ
ก่อนหน้านี้ห้องน้ำที่บ้านลุงพลมุงสังกษี มีผ้าบางๆมากั้นเอาไว้ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยห้องน้ำเป็นแบบนี้ ครับ อ่า
ก็เป็นห้องน้ำแบบที่ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาดู ใช่ไหม ถูก
ท่านผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหวอีกบ้านหนึ่งนะครับบ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
หลังจากที่มีผู้ที่เขาบริจาคพวกของอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ
แล้วก็เงินในการก่อสร้างห้องน้ำเพิ่มเติมให้นะครับ
พ่อกับแม่น้องชมพู่วันนี้ออกไปกรีดยางที่สวนยางนะครับ
แล้วก็บอกว่า ก็ออกมาทำงานตามปกติแล้ว
ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนกับเมื่อก่อน
ที่สำคัญก็คือตอนนี้กำลังหาเงินเพื่อจะมาต่อเติมบ้าน
เพราะว่าหลังจากนี้ พ่อกับแม่คงต้องออกไปทำนาทำสวนเหมือนกับเมื่อก่อนนะครับ
ที่อยากต่อเติมบ้านให้เสร็จเร็วก็เพราะว่า เวลาวันไหนโรงเรียนปิด
แล้วพ่อกับแม่ต้องออกไปทำสวนเนี่ยทีนี้ก็จะเหลือน้องสดิ้งคนเดียวที่อยู่ที่บ้าน
ก็เป็นห่วงลูกสาวคนโตนะฮะวัยสิบสามขวบนะครับก็จะเร่งต่อเติมบ้านให้แล้วเสร็จนะครับ
จะได้ดู ปลอดภัยมากขึ้น ส่วนนี้ก็เป็นจุดห้องน้ำนะครับที่กำลังสร้างกันอยู่นะครับ
เรื่องประเด็นคดีของน้องชมพู่นะครับท่านผู้ชมครับ
กับแม่น้องชมพู่บอกว่าตำรวจยังไม่ได้มีการแถลงความคืบหน้าอะไรนะครับ
แต่ก็ไม่ได้กังวลเพราะทุกวันนี้ก็ยังเห็นตำรวจลงพื้นที่ทำงานอยู่ทุกวันที่บ้านกอก
แม้ตำรวจจะไม่ได้แถลงความคืบหน้าให้ฟังแต่แม่น้องชมพู่เชื่อว่าจนถึงทุกวันนี้
ตำรวจคงจะมีข้อมูลอะไรหลายอย่าง แล้วก็เชื่อว่าตำรวจจะสามารถจับคนร้ายตัวจริงได้อย่างแน่นอน
นี่คือภาพของวันนี้เลยนะครับที่คุณจิรยุทธ์บุญชูลงพื้นที่ไปที่บ้านกอก
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่วันนี้ไปกรีดยางที่สวนยางพารานะครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับตำรวจยืนยันว่ายังทำงานอยู่นะครับ
จะต้องหาพยานหลักฐานให้ชัดเจนเพิ่มมากขึ้น เราสอบถามไปยังตำรวจนะครับได้ข้อมูลว่า
ตอนนี้ยังไม่มีการสั่งพักการสืบสวนสอบสวนนะครับ ยังลงพื้นที่ทำงานอยู่
แต่ก็ยอมรับว่าอุปสรรคปัญหามันเยอะทั้งเรื่องหลักฐานการสืบสวนเชิงลึก
ซึ่งคงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง นี่นะฮะ ทีนี้ถ้าย้อนมาหน่อยนึงเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับเรื่องของลุงพลนะ ค่ะ
ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าคุณอุ๊บวิริยะ นักปั้นดารามือทองเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โหมีงานติดต่อผ่านทางคุณอุ๊บมาเยอะ
หลังจากที่เห็นคุณอุ๊บเคยมาที่บ้านกอกติดต่อลุงพลป้าแตนผ่านทางคุณอุ๊บมาเนี่ย
ทีแรกก็มีนัดหมายว่าพรุ่งนี้จะไปที่บ้านกกอกไปที่บ้านลุงพลนะคุณอุ๊บวิริยะเนี่ย
วันนี้คุณแจ๊กกะรีนผู้สื่อข่าวบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราก็เลยไป อันนี้ฮะเจอพี่อุ๊บคุณแจ๊กกะรีนบอกอุ๊ยตกใจ
ค่ะพี่อุ๊บดูแปลกไป เออทำไมตอนยิ้มออกมาดูแปลก นะพี่อุ๊บก็ เปิดเผยแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับ ใช่ค่ะ
บอกว่าพรุ่งนี้ทีแรกว่าจะไปบ้านกกอกจะไปคุยกับลุงพลเรื่องงานในวงการบันเทิงต่างๆคงต้องเลื่อนไปก่อน
เพราะเพิ่งประสบอุบัติเหตุนะฮะ ไปลื่นล้ม จนหน้าคว่ำกระแทกกับพื้นในห้องน้ำ แล้วปากเนี่ยไปกระแทกกับฝาชักโครก
อันนี้พี่อุ๊บบอกเองเลยนะ บอกกับคุณจักรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรา แล้วช่วงที่ไปกระแทกกับฝาชักโครกเนี่ย ค่ะ
ฟันหน้าเนี่ยมันพังมันหักมันหลุดออกมาทั้งแผงแบบนี้เลย แต่ฟันหน้าของพี่อุ๊บเนี่ยเป็นฟันปลอมนะฮะท่านผู้ชมครับ
พี่อุ๊บบอกว่า ไม่คาดคิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นเลยนะครับฟันที่หลุดเป็นฟันปลอมนะฮะที่พังเสียหายไปใส่มาตั้งแต่ปีสองห้าสองสี่นะคุณเขียนมาสอน
นี่ฮะพี่อุ๊บบอกเนี่ยมันพังอะก็เลยต้องรอทำใหม่ก่อนนะตอนนั้นพี่อุ๊บเรียนช่างกล แล้วนิสัยเนี่ยห้าวไปทะเลาะกับเพื่อนกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย โดนยิงมา
ตอนปีสองห้าสองสี่เรียนช่างกลแล้วโดนยิงใส่ คู่อริยิงใส่กระสุนเนี่ยเข้าปลายคางทะลุกับพุ้งแก้มทางด้านซ้ายฟันเนี่ยหลุดออกไปเกือบหมด เลยต้องใส่ฟันปลอมตั้งแต่วันนั้น แต่วันนี้ก็ลื่นล้ม กระแทกชักโครก นะฮะก็เลอื้อฮือ ค่ะ ยเนี่ยฟันปลอมพังเสียหายนะครับ พี่อุ๊บบอกว่าก็ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์นะครับก่อนบินไปร่วมงานใหญ่กับลุงพลที่บ้านกกอกนะครับตอนแรกวางแผนจะเดินทางไป
หาลุงพลในวันสองวันนี้แต่ต้องเลื่อนไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องไปทำฟันใหม่นะฮะ
วักเงินทำฟันใหม่อย่างเร่งด่วนไปละห้าหมื่นบาทเดี๋ยวรอฟันปลอมอันใหม่เสร็จก่อนหลังจากนั้นจะ confirm งานกับครอบครัวลุงพล
คาดว่าหนึ่งกันยายนน่าจะทันไป
งานที่บ้านกกอกแล้วก็ที่เตางอยที่ลุงพลต้องไปขึ้นเวที
กับคุณจินตราภูลลาภ ต้องถอดถอดแล้วก็บางทีวางไว้แล้ววันนั้นพอดีลื่นล้มก็มือไปกระแทกก็แตกไปหมดเลย หมดทั้งปากเลยก็เหลือเหลือฟันจริงประมาณสี่ซี่พอฟันไม่มีมันเหมือน
ดอะไรเป็นในชีวิตอย่างหนึ่งของเรามันเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งเพราะว่ามันเป็นหน้าต่างของหน้าตายิ้มเยอะไม่กล้าไปไหนเลยอะไม่กล้าไปหาลุงพลในสภาพนี้เดี๋ยวลุงพลตกใจ

งานที่บวงสวงนางพญาเต่างอย

ร่วมกับจินตลาร้องเพลงเต่างอยกัน
คือวันที่หนึ่งกันยายนที่จะมีงาน
ประเพณีไหลเรือไฟไหว้พญาเต่างอย

นะคะคุณอุ๊บก็ตั้งใจจะเอาครูสอน
บุคลิกภาพไปสอนเดินแบบให้ลุงพล

เป็นผู้จัดการส่วนตัวให้ลุงพล
แค่จัดสรรงานที่มีคนติดต่อเข้ามานะคะ

ตอนนี้คิวงานล่าสุดของลุงพลและป้าแตน
จ้างลุงพลมาเดินแบบในวันที่หกกันยายนมีคุณสีตางส้มหยุดด้วยอะค่ะ ครับ
ก็อาจจะมีคนดังในโลกโซเชียลอะไรแบบนี้นะคะ
ค่าตัวไม่รวมตัวเครื่องบิน หนึ่งหมื่นบาท
งานที่สองถ่ายแบบชุดพรีเวดดิ้งที่บ้านกกอกยังไม่กำหนดวันนะคะ
ลุงพลและป้าแตนได้ค่าตัวคนละหนึ่งหมื่นบาท
งานที่สามถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงคนเดียวในดวงใจของธันวาราศีธนู
ค่าตัวลุงพลหนึ่งหมื่นบาทป้าแตนห้าพันบาท
ทั้งสามงานได้รับการยืนยันจากลุงพลและป้าแตนแล้วว่ารับงานแน่นอนค่ะ
ก็มี ถ่าย มิวสิกวิดีโอเพลงคนเดียวในดวงใจของคุณธันวาราศีธนูนะฮะ
ถ่ายเวดดิ้งกับป้าแตนที่กกอกในสองงานนี้ที่กกอก
เป็นงาน รวมรวมคนรักสัตว์หมาแมวครั้งที่สี่จัดที่ตะวันนาพลาซ่าบางกะปิ
ก็จะมีสิตางต้องหยุด ให้ให้หลักหมื่นถือว่ามากแล้วนะเท่ากับดารา
พัชราภาเอ๊ะอิสริยามางานแรกก็พันบาท ครับ
นี่ลุงพลก้าวพรวดไปหมื่นบาทถือว่าไม่ธรรมดา
ก็ความเคลื่อนไหวต่างๆนะฮะรวมทั้งความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ที่เราก็ติดตามให้เป็นระยะก็แล้วกัน นะครับ ใช่ค่ะ